หนุ่มเนี่ยอยู่บ้านใกล้กันนั่นแหละค่ะ

ทำไมกลับมากลายเป็นศพซะแล้ว

เพราะมันมีรอยเลือดเนี่ยเต็มไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่เพชรบุรีค่ะ

หลังมีเพื่อนบ้านไปแจ้งเหตุว่ามีคนฆ่ากันตาย
อยู่ที่บ้านปูนชั้นเดียวค่ะบ้านหลังหนึ่ง
คุณผู้ชมมีกันสักประมาณห้าหลังที่อำเภอเมืองเพชรบุรีตำบลช่องสแกนะคะ
พบศพอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งค่ะทราบชื่อต่อมาคนตายเนี่ยคือนายธิรพลส่งมณี
หรือในโจ๊กอายุสามสิบสามปีในโจ๊กเขาเป็นช่างซ่อมรถยนต์นะคะ
และเป็นเจ้าของบ้านตรงนี้ด้วยนอนตายอยู่บนห้องอยู่ในห้องนอนบนที่นอนเลยค่ะ
สภาพของเขาเนี่ยคือใส่กางเกงยีนขายาวไม่ได้ใส่เสื้อสภาพศพถูกตี
แล้วก็ฟันด้วยของมีคมเข้าที่บริเวณหน้าแล้วก็ศีรษะหลายแห่งเลย
รอยเลือดเนี่ยหยดเป็นทางยาวค่ะทั้งห้องนอนเองห้องโถงลูกบิดประตูหลังบ้าน
แล้วห่างออกไปจากประตูหลังบ้านสักสามเมตรนะคุณผู้ชมตรงนั้นเนี่ย
อย่างที่บอกเมื่อกี้คือพื้นที่ตรงนั้นเขามีบ้านหลายหลังมีประมาณห้าหลัง
ถ้าเกิดว่าหลังจากหลังบ้านของคนตายจะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านคนหนึ่ง
ชื่อนายอานนท์สินกรัดหรือนายเบียร์อายุสามสิบห้าปี
ตรงนี้มีรอยเลือดเนี่ยหยดอยู่ที่ลานหน้าบ้านตำรวจเนี่ยบอกว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านคนหนึ่งให้ข้อมูลแบบนี้ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเท่าที่รู้
คือคนตายเนี่ยนะคะในโจ๊กอยู่บ้านคนเดียว
อย่างที่บอกภรรยาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกชายไปโรงเรียนนะอายุสิบเจ็ดปี
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตัวอำเภอเมือง
พอภรรยาของคนตายกลับมาถึงบ้านเขาก็มาเรียกเรียกเพื่อนบ้านไปดูหน่อย
แต่ต้องบอกก่อนคุณผู้ชมคือภรรยาเนี่ยเขาไปผ่าตัดกล่องเสียงมา

พอเพื่อนบ้านมาถึงเห็นตกใจว่าอ้าวทำไมตัวนายธิรพลเนี่ยนอนตายแล้ว
ตำรวจมาถึงค่ะก็มาสืบสวนแล้วทราบแบบนี้ว่า
ตัวในโจ๊กอะนะคะเขาไปมีปากเสียงกับนายอานนท์
ก็ตรงบ้านที่ไปพบรอยคราบเลือดที่ลานหน้าบ้านนั่นแหละ
บอกว่ามีปากเสียกันเรื่องชู้สาว
แล้วก็เลยไปถามกับนางสาวส้ม
นางสาวส้มเนี่ยเป็นภรรยาของนายอานนท์นะคะ
ก็ไปตรวจค้นโอ้โหพบคราบเลือดภายในห้องน้ำภายในบ้าน

ก็เลยจับกลุ่มนายอานนท์เอาไว้ได้
อานนท์คนก่อเหตุรับสารภาพทันทีว่า
ผมทำเองผมฆ่าในโจ๊กเอง

ไปมีสัมพันธ์ชู้สาวแบบลับกับเมียของเขา
อาศัยตอนที่ในโจ๊กหลับอยู่เดินถือจอบเข้าไปค่ะในบ้าน
แล้วก็เอาจอบฟันแล้วก็ทุบหัวทางด้านของนายโจ๊กจนตายค่ะ
หลังจากนั้นกลับมาบ้านตัวเองเอาจอบไปล้างเลือดในห้องน้ำ

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งลูกทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก่อนจะไปทำงานที่อู่ซ่อมรถแล้วตำรวจมาตามจับกลุ่มค่ะ
สอบปากคำเรียบร้อยแล้วทางด้านของนายอานนท์รับสารภาพ
ก็มีการนำตัวไปทำแผนในจุดเกิดเหตุนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยโอ้โหบอกบนตลอดตอนทำแผนแค้น

แล้วก็เลยบอกว่าทำไมถึงแอบไปมีชู้กับเขา
แต่อันนี้มันเป็นคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุนะคุณผู้ชม

คือเจ้าตัวก็บ่นตลอดตอนทำแผนว่าผมสนิทนะ
สนิทกับนายโจ๊กคนตายมากไม่น่ามาทำแบบนี้กับผมเลย

ชาวบ้านก็ออกมายืนดูกันนะคะว่ากับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็ไม่น่าเชื่อจริงว่าตัวนายอานนท์แล้วก็นายธิรพล

จะมาก่อเหตุฆ่ากันตายแบบนี้ค่ะ